คุณผู้ชมคะหลังจากที่เปิดประเทศมานี่โอ้โห
หลายสถานที่ท่องเที่ยวนี่เริ่มคึกคักแล้วนะ
เราเห็นบรรยากาศหรือว่าภาพฉากหลังแบบนี้

อยากหยุดไปเที่ยวไปสัมผัสบรรยากาศค่ะ
ดังนั้นตอนนี้ต่อให้ดิฉันและคุณสืบสกุล

เดี๋ยวคุณสืบสกุลจะพาไปที่อีสาน
ส่วนดิฉันจะพาลงใต้ก่อนเลยค่ะ

เขาบอกว่ามีการควงควงไฟ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนี่
คือควงกระบองไฟยามค่ำคืนแบบนี้

ที่นี่เนี่ยคือที่สุราธานีค่ะคุณผู้ชม ครับ

ร้านนี้ผมเคยแวะไปที่สมุย
เขามีทั้งแบบนั่งอยู่ด้านบน
แล้วก็นั่งอยู่ตรงชายหาดนะฮะเวลาเราจะกินข้าว
และนี่นักท่องเที่ยวสามารถไปร่วมกิจกรรม
ในการควงกระบองไฟได้

แล้วเนี่ยนะร้านอาหารต่างเขาบอกว่าเริ่มมีนักท่องเที่ยวมา
เพิ่มขึ้นแล้วตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาคม

ร้านกาแฟร้านขายของที่ระลึกอะไรอย่างนี้นะฮะ

โอ้โหดิฉันเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น
เป็นจุดที่กลับมาฟื้นตัว

ไปดูตอนเช้ากันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
บรรยากาศยามเช้าต้องขึ้นเขานู่น
ไปดูบนยอดเขา
นี่คือวัดถ้ำเสือวิปัสนาที่ตำบลกระบี่น้อย
อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ ใช่ใครจะคิดว่า โอ้ยสวยมาก
ถ้าเกิดจะเห็นทะเลหมอกต้องไปเหนือไปอีสานอย่างเดียวถูกไหม
แต่เนี่ยอยู่ที่ภาคใต้นะคุณผู้ชม เหรอฮะตอนแรกที่ผมดูภาพ
ผมนึกว่าขึ้นเหนือ ไม่ใช่เลยนี่คือที่ใต้แล้วเห็นแบบ
ชมวิวเมืองกระบี่ได้แบบโดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศา นี่คือไฮไลท์ค่ะ
บันไดที่ขึ้นยอดเขาเนี่ยนะคุณสืบสกุลวอร์มขาให้ดีห้าม
ห้ามแบบทำให้ขาเปลี้ยเด็ดขาดเพราะว่าเราจะต้องขึ้นไป
หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด คัน เนี่ย โอ้โห สูงมากแต่ถ้าขึ้นไปแล้วคุ้มแบบนี้ก็ไป
หายเหนื่อยค่ะ เออขึ้นไปด้านบนเนี่ยนะก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่เมื่อสักครู่นี้
ให้ได้กราบสการะกันด้วยซึ่งวัดถ้ำเสือเนี่ยนะคะอยู่ไม่ห่างจากใจกลางเมืองกระบี่เลย
คือจากตัวเมืองขับรถไปแป๊บเดียวประมาณ ห้าถึงหก กิโลแค่นั้นเอง
จะเห็นทัศนียภาพที่สวยงามแบบนี้ แล้วคุณดูสิโอ้โหหมอกมันลอยแบบนี้เนาะ
ฟินเนอะ เออฟินจริงใครจะไปคิดว่านี่คือกระบี่ ใช่ค่ะ
คิดว่าอยู่เจียงใหม่เจ้า เออนะฮะ ตรงนี้เหมือนภาคเหนือเลยอะ
อะไปสมุยมาแล้วไปกระบี่มาแล้วพาไปขึ้นอีสานบ้างดีกว่าฮะ
ไปดูกรสินบ้างครับพ่อเมืองกรสินฮะคือนายทรงพลใจกริ่ม
สหัสขันที่การสินเนี่ยโอ้โหดังมากนะฮะ

แล้วก็เรื่องของผ้าไหมขึ้นชื่อ

สถานที่แห่งนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์สิรินทรอำเภอสหัสขัน
อันนี้นะครับเป็นการท่องเที่ยวแบบที่เด็กจะได้เข้าไปดู
เกี่ยวกับเรื่องของไดโนเสาร์ มีซากไดโนเสาร์
เพราะว่าพื้นที่ของอำเภอสหสคันที่กาลสินเนี่ย
ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่าในอดีตนะคุณ
มีไดโนเสาร์อยู่นะ นะฮะเด็กๆก็จะตื่นเต้นนะฮะ ค่ะ
แต่ว่าทีนี้ก็ต้องสนุกด้วยปลอดภัยด้วยนะฮะ
นี่ขนาดท่านผู้ว่านะไปบ่อยแล้วท่านไปอีกที
ท่านตื่นเต้นเลยนะฮะไปเจอไดโนเสาร์ต้อนรับแบบนี้
แล้วก็ไปดูกระดูกไดโนเสาร์นะครับ
เข้าชมพิพิธภัณฑ์ต้องบอกนักท่องเที่ยวแบบนี้ก่อน
นักท่องเที่ยวชุดแรกในรอบ ห้า เดือนที่เป็นประชาชนที่เดินทางมาท่องเที่ยวแบบครอบครัว
และหมู่คณะเมื่อวานนี้ได้เข้าชมเป็นกรุ๊ปแรกเลยหลังจากปิดมาห้าเดือน
แต่ทีนี้วิธีการจะเข้าไปชมเนี่ยนะคุณก็ต้องโทรไปสอบถามก่อน
เขาอาจจะมีการให้ลงทะเบียนนะว่าจะเข้าชมกี่ท่านกี่คน
แล้วก็ไปเป็นกรุ๊ปเป็นคนหรือว่ายังไงบ้างนะครับ
ค่ะนี่ดูพิพิธภัณฑ์ไปแล้วดิฉันอยากชวนไปเดินป่าเดินเขากันหน่อยค่ะ
ไปดูเนี่ยมันจะมีแบบหินปูนสลับกับป่าไผ่แล้วมีหินรูปร่างที่แบบสวยงามแปลกตาแบบนี้คุณผู้ชม
เราเคยเสนอหินรูปร่างแปลกตาที่นี่แล้วนะ
เดี๋ยวจะให้ดูว่าหินที่รูปร่างแปลกตารูปอะไร
หลายคนบอกว่าจำได้เหมือนเป็นแบบเป็นเหมือนกับพญาวานอนหรือเปล่า

จุดตรงนี้แหละค่ะที่อำเภอเนินมะปรางที่พิศนุโลกนะคะ
กลุ่มท่องเที่ยวไทยไปชมพูเนี่ยประธานกลุ่มก็คือนายบุญสืบเผือกอ่อนก็พาทีมข่าวไป
ไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวที่อำเภอเนินมะปรางค่ะ
นี่ลักษณะแบบนี้มันเป็นช่องเป็นปล่องนะคุณ

ใช่ค่ะตรงนี้คือจุดชมผาปล่องแสง
คือมันเหมือนหินปูนนะคะแล้วแยกออกเป็นสองท่อน
ทีนี้มันก็จะเกิดเป็นช่องเป็นปล่องแสงตรงนี้

ถ้าเกิดฝนตกลงมานะคุณสืบสกุล
มันจะกลายเป็นเหมือนกับเป็นทานน้ำตกลงมาสวยมาก

มีหมอกขึ้นเพราะว่าข้างล่างเป็นน้ำไหมคุณ

มันเลยเป็นหมอกเป็นไอน้ำแบบนี้โอ้โหเหมือนอยู่ในสวรรค์เลย
ใช่แล้วตรงนี้เป็นเขตพื้นที่ป่าชุมชนด้วย
ลักษณะอย่างที่บอกเลยเป็นป่าไผ่สลับกับหินปูน
แล้วก็มีรูปทรงแบบแปลกเพียบเลยค่ะ

เจอหินพญาวานอน
หินใหญ่ที่หน้าเหมือนลิงยักษ์

หรือไม่ก็บางคนบอกว่าไปเห็นแล้วเหมือนยักษ์

อืม นี่แหละค่ะ

การเดินทางจากชุมชนบ้านชมพูเข้าไปถึงภูเขาน้ำผู้เนี่ยต้องเดินเท้านะ

ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง

เพราะว่าเวลาไปแล้วได้เห็นภาพที่สวยงามแบบนี้

แต่ว่าท่องเที่ยวยังไงนะฮะก็ต้องท่องเที่ยวด้วยอะไรนะ